ข่าวเด่นประจำข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เป็นเรื่องของเหตุเพลิงไหม้ที่ได้รับแจ้งเข้ามาเมื่อคืนที่ผ่านมา
แต่พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบดูเหมือนจะไม่ใช่เหตุเพลิงไหม้ธรรมดา
มันกลายเป็นเหตุฆาตกรรมอำพรางค่ะ
ทั้งผู้ก่อเหตุและผู้ตาย อยู่ในกองเพลิงทั้งคู่

เริ่มจากก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงกลางดึกเนี่ยนะครับ
มีคนแจ้งมาว่ามีเหตุไฟไหม้ในหมู่บ้านฟ้าปีรมคลองเจ็ด
ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ทราบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านสองรายด้วย
คือนายวิโรธฉัดสุวรรณอายุห้าสิบสามปีนะคะ
คนนี้เป็นเจ้าของบริษัทผู้ตรวจสอบอาคารประเทศไทยจำกัด
อีกคนนึงเป็นนางสาวประพาพันธ์หูไทยสงศ์วัยห้าสิบสี่ปี
สองคนที่เป็นสามีภรรยากันค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปควบคุมเพลิงแล้วนะคะ
แต่สุดท้ายก็คือช่วยไม่ทันเสียชีวิตทั้งคู่
เพื่อนบ้านเองยังบอกเลยว่าได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ
เห็นฝ่ายผู้หญิงฝ่ายภรรยาเหมือนแบบเคาะประตูเคาะกระจก
ขอความช่วยเหลือแต่คือไฟมันโหมแรงมากเข้าไปไม่ได้ ค่ะ
ทีนี้มันน่าตกใจตรงที่ว่าสายวันนี้ค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบแล้ว
มันไม่ใช่เหตุเพลิงไหม้ธรรมดาแต่มันคือเหตุวางเพลิง

เพราะว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยพอลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลังไฟมอดแล้วเนี่ย
ตรงห้องนอนชั้นสองที่เจอศพผู้ชายมันมีผ้าห่มเปื้อนเลือด
มีมีดปลายแหลมซุกอยู่ในผ้าห่ม มีรอยเลือดที่บริเวณสวิตช์ไฟ
แล้วก็เจอแกลลอนน้ำมันเบนซินขนาดห้าลิตรอยู่ที่ห้องเก็บของชั้นล่างที่มีคราบเลือดติดอยู่เหมือนกัน
เนี่ยค่ะสี่อย่างนี้ที่เจอคืออ้าวถ้าไฟไหม้ธรรมดา
มีดมาจากไหนแล้วคราบเลือดไปเดินได้หรือยังไง
มันมีตั้งแต่ผ้าห่มมีตั้งแต่รอยเลือดตรงสวิตช์ไฟ
รอยเลือดบนถังน้ำมันห้าลิตร
เลือดมาจากไหนถ้าเกิดเพลิงไหม้ธรรมดา

เพราะลายนิ้วมือคือลายนิ้วมือของภรรยานางสาวประพาพันธ์ที่เสียชีวิตด้วยกัน

ปรากฏว่าพอตรวจสอบศพของฝ่ายสามีอย่างละเอียด
มีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่หน้าอกซ้ายนะคะ
ส่วนฝั่งผู้หญิงมีรอยถูกกัดที่แขนทั้งสองข้าง

ก็เลยคิดว่าน่าจะมีการทะเลาะกันรุนแรงนี่
นี่คือฝาถังน้ำมันห้าลิตร

งั้นแสดงว่ามือที่ไปเปิดจะต้องเปื้อนเลือดไงไปจับมันถึงจะมีเลือดแบบนี้
ใช่ค่ะ ส่วนหลักฐานอื่นอื่นก็มีเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานที่ค่อนข้างชี้ไปในทิศทางที่บอกว่า
ผู้หญิงเนี่ยฝ่ายหญิงน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
อืม ทำให้ดู เอาไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอก คือเลือดตามจุดต่างๆ คือเอาอย่างนี้มันมีร่องรอยการต่อสู้แล้วกัน
เพราะว่าแขนฝ่ายหญิงมีรอยกัดสองรอยหน้าอกซ้ายฝ่ายชายมีรอยถูกแทง
เจอทั้งมีดเจอทั้งคราบเลือดเจอทั้งคราบเลือดที่สวิตช์ไฟ
คราบเลือดที่แกลลอนน้ำมันอีกอะเพราะฉะนั้นก็เลยสันนิษฐานว่า
น่าจะมีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงระหว่างสามีภรรยาคู่นี้ อาจจะพลั้งมือฆ่าสามีจนเสียชีวิต
หลานชายกลับมาตอนเที่ยงคืนก็ไม่รู้จะทำยังไงหาทางออกไม่ได้เพราะหมกศพไว้ห้องนอน
ค่ะเลยคงจะตัดสินใจเหมือนกับว่าอำพรางคดีด้วยการเผาบ้าน
ก็เลยไปเอาน้ำมันมาแต่คิดว่าด้วยเชื้อเพลิงที่มันเป็นน้ำมันนะคะ
ติดไฟเร็วมากฝ่ายหญิงก็เลยคงจะหนีออกมาไม่ทัน
ก็เลยกลายเป็นอีกคู่นะคะ ค่ะ
ตรวจไปพบแกลลอนน้ำมันห้าลิตรอยู่ห้องเก็บของชั้นล่าง
มีรอยเลือด มีรอยเลือดอยู่ เราเชื่อว่าน่าจะเอาน้ำมันตรงเนี้ย
มาเทแล้วเผาเพื่อ ทำลายศพซึ่งจากการตรวจสภาพศพ
ผู้ชายก็มีรอยของมีคมแทงที่หน้าอกซ้าย ทีนี้เมื่อสักครู่
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะเป็นจดหมายแต่จดหมายนี่เขียนไว้นานแล้วนะ
เขียนไว้ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ปี สองพันห้า
เป็นฝ่ายภรรยาเขียนเอาไว้ค่ะใจความสรุปสั้นง่ายเลยคือ
เราเคยใช้ชีวิตที่ยากลำบากมาด้วยกันแต่พอเริ่มมีฐานะเธอก็ไปมีคนอื่น
พูดถึงฝ่ายชายว่าไปมีคนอื่นแล้วก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ย
ฝ่ายภรรยาเนี่ยไม่มีลูกแล้วก็ชอบทะเลาะกันบ่อยครั้งถึงขั้นลงไม้ลงมือทุบตี
คิดว่าน่าจะเหมือนเป็นความอัดอั้นตันใจความโกรธความแค้นที่มันฝังใจไว้
แล้วสุดท้ายอาจจะมีเหตุทะเลาะกันรุนแรงจนพลั้งมือฆ่าแล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ตรงที่ว่าเจ้าทุกข์ก็เสียชีวิต
ฝ่ายคนก่อเหตุก็เสียชีวิตในกลองเพลิงเหมือนกัน
สุดท้ายแล้วมันก็เลยไม่รู้จะเป็นคดีความยังไง